คุณเศรษฐาทวีสินเคลื่อนไหวแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวในประเด็นที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดถึงกรณีการซื้อขายที่ดิน
แต่ว่าเป็นกรณีเห็นน้ำแข็งบอกว่า
ทวิตเละเลยเหรอ เออ โดนแฮ็กเหรอ หรืออะไร อืมใช่ทวิตอะ
คือมีคนเข้าไปแก้ข้อความอย่างนี้เหรอ
รู้สึกเขาจะแชร์แชร์โพสต์หรือว่าทวีตเก่าเมื่อสักปี ห้าสอง
เก่ามากสิบสี่ปีของคุณเศรษฐานี่นะฮะ
นี่แหละครับคุณเศรษฐาจะเอาเรื่องนะจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะใช่
ช่วงค่ำของวันที่สี่สิงหาคมครับคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยนะและคนที่
คือตอนนี้ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบมากที่สุด
แนวโน้มนะแนวโน้มนะนะฮะ
แล้วแก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นแล้วสร้างความเข้าใจผิด

สามารถแก้ไขได้ ห้า ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง
และจะต้องแก้ไขทวิตข้อความได้จากอุปกรณ์เดียวกันกับที่ใช้โพสต์ข้อความต้นฉบับเท่านั้น

เคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียของนายเศรษฐาครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากถูกนายชูวิทย์ออกมากล่าวหา

หลบเลี่ยงภาษีจากการซื้อที่ดิน
ที่ทำให้รัฐเสียหายหลายร้อยล้านบาท
ซึ่งคุณเศรษฐาไม่ได้ตอบโต้ในประเด็นนี้แต่อย่างใดครับคุณผู้ชมครับ